ตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมเข้าตลาดกันดีกว่าไปอัปเดตราคาสินค้าวันนี้กันค่ะไปดูราคา
ของเนื้อสัตว์วันนี้นะคะหมูเนื้อแดงอยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมและ
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองนะคะมาดูราคาของผักหน่อย
มีการปรับขึ้นเล็กน้อยนะกะหล่ำปลีเขียววันนี้สิบบาทต่อกิโลกรัม
ใบกะเพรานะคะห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมใบโหระพาหนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็
เทียมไทยแกะกลีบอยู่ที่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ